คืออายและกลัวเลยไม่กล้าที่จะออกมาแสดงตัว

กลัวบางคนเนี่ยทำอาชีพดีเยอะ
ไม่อยากมาแจ้งถ้าแจ้งมาเสร็จปุ๊บเดี๋ยว
คุณคิงรู้เอาไปอ่านข่าวเขาก็อาย

ด้วยเหตุผลนี้แต่ว่าคุณอายไม่อาย

คนแรกเลยที่เปิดหน้าชนกับเรื่องนี้

เพราะว่ารู้สึกว่าอยากจะ ทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้วกัน
เพราะว่าหนึ่งคือเราพลาดมาแล้ว
แล้ววันนั้นน่ะคือต้องบอกว่าถ้าย้อนกลับไปในวันนั้นเนี่ย
ไม่ได้มีคนที่เชื่อฝั่งเราเนอะ
ว่าสิ่งที่เรากำลังทำเนี่ยมันถูกต้องจริง

แล้วก็ยังรู้สึกว่าเดี๋ยวเขาคงเอามาคืน
ตอนนั้นเนี่ยเราก็เลยคิดว่าโอเคเราต้องออกมา
เพราะว่ามันมีผู้เสียหายเยอะ
ตอนนั้นก็เริ่มเป็นพันคนแล้วนะที่เรารู้สึกว่าเขาเดือดร้อน จริงๆ เออวันวันแรกอะพันคนนะคุณคิงวันแรกพัน
นะ ที่ ที่เรา ไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเฟอร์เรตด่าเราบอกไอ้พวกเนี้ยอยากดังไอ้พวกเนี้ยมาทำให้เฟอร์เรตล้มจริงๆมันไม่จ่ายเงิน ที่เราแบบได้ เรื่อง มา

บางคนเป็นผู้ต้องหาไปแล้วคือเขาไปทำลายกรุ๊ปขึ้นมา
ระดมคนเข้ามาด่าบอกว่าเนี่ยพวกนี้แหละพวกทำให้เฟอร์เรตล้ม

จนถึงวันนี้คุณอายในฐานะที่เราเป็นหนึ่งในผู้เสียหาย

รู้สึกว่าสิ่งที่เราตั้งใจทำในวันนั้นมันถูกต้องแล้ว
เพราะว่าสุดท้ายมันขึ้นอยู่กับกระบวนการยุติธรรม
แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือการที่เราได้มาเป็นกระบอกเสียง
ได้มาบอกให้มาเป็นตัวแทนแล้วกันตัวแทนผู้เสียหาย
เพื่อมาบอกว่าสิ่งเหล่านี้ควรจะหยุดไม่ให้เกิดขึ้นในสังคมไทยเนอะ
เพราะว่าจริงแล้วต้องบอกว่ายิ่ง ในแต่ละปีที่โซเชียลมีเดียเนี่ยเติบโตมากยิ่งขึ้นนะคะ
คนมีศักยภาพแล้วเก่งมากยิ่งขึ้น
แต่ในขณะเดียวกันคนทุกคนไม่ได้เป็นคนที่เก่งแล้วเป็นคนดีทุกคน
แล้วก็ขอบคุณผู้เสียหายชุดแรกที่มาร่วมกันให้ข้อมูลจนอายรู้สึกว่าเออต้องมาแล้ว
ถ้าเกิดเรื่องนี้ไม่ถึงสื่อก็ไม่มีทางที่วันนี้จะมี
คุณไอนี่ความเสียหายตัวเลขยังคงอยู่ที่กลมๆประมาณสองล้าน

ไม่ได้คืนอ๋อถ้าณวันที่ระบบยังไม่มีปัญหา
แล้วก็ยังไม่เป็นอะไรเนี่ยก็ตอนนั้นได้คืนมาประมาณห้าหกแสนค่ะ

ใช่มันก็จะกลมประมาณขาดทุน
ถ้านับเป็นตัวเลขที่ขาดทุนเสียหายไปก็ประมาณล้านล้านสี่ค่ะล้านห้า
เราก็เห็นว่าเขามีการสั่งฟ้องแต่ละล็อตแต่ละล็อตไปแล้ว

ความหวังที่เราอยากจะได้เงินชดเชยกลับคืนมาเนี่ย
ตอนนี้เป็นยังไงได้กลับมาบ้างหรือยังครับ
จริงต้องบอกว่าก่อนที่จะไปหวังว่าจะได้เงินไม่ได้เงิน
กว่าเขาจะเดินมาตรงนี้เขาโดนขู่ไปขนาดไหน

ก็ถ้าในช่วงแรกเลยอะโดนโจมตีเยอะมากเนอะ
แต่ว่ายังไม่ผ่านการกระบวนการตัดสินอะไรมาเลย

ช่วงนั้นก็จะมีทั้งกระแสในเพจหรือกลุ่ม
เราจะมีเพจผู้เสียหายกับอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นเพจของผู้สนับสนุนไงคะ
ก็จะโดนกันเยอะ เออใช่ มีสองฝั่งนะ
ก็จะขู่กันมาประมาณหนึ่งเหมือนกันว่าถ้ายังไม่หยุด
ก็จะหนึ่งสองสามสี่จะเกิดขึ้นอะไรอย่างนี้ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นเราก็ไม่ได้สนใจหรอกค่ะ
หนักสุดที่เขาขู่เราคืออะไรคุณอาย
ก็เดี๋ยวจะ มีปัญหานะเดี๋ยวจะอาจจะแบบอาจจะหายไปเลยนะอะไรอย่างเงี้ยมี มีใช่มีหาย มีหาย โดนกันหมดโดนกัน หมดพี่เคนโด ก็โดนอุ้มหายเลยเหรอ ทนายโดนขู่ไหมครับ อืมโดนเหมือน กันโดนกันหมด ผู้เสีย หายเรา
จะไม่ค่อยเจอผู้เสียหาย ก็จะเจอคุณอายเนี่ยแหละ
ผู้เสียหายก็ขอบคุณเรา เพราะว่า พอเขามาออกทีนึงมีคนไปขู่เขา อื
เพราะภาพถ่ายแล้วค่อนข้างชัดเจนว่าเป็นคนที่มีตัวตน
เรามีหลักฐานนะ มีหลักฐานมีตำแหน่งชัดเจนที่เข้ามาขู่อย่างเงี้ย
แต่ปรากฏก็ยังไม่มีความคืบหน้าจนกะว่าสักวันหนึ่งถ้ามันเงียบมันอยู่เนี่ยเดี๋ยวจะได้เปิดเองแล้ว
คุณอายขออีกนิดนึงในมุมของทนายรณรงค์เขามองว่าจากปีหกสองจนถึงปีหกหกเนี่ย
กว่าเรื่องจะเดินมาจนถึงตอนนี้ เขามองว่าช้าส่วนตัวเราผู้เสียหายเราเสียเต็มๆเลยเนี่ย
มองว่าช้าไหมรู้สึกยังไงประเมินยังไงฮะ
จริงช้าไหมมันก็ช้าแต่ว่ามันก็มีองค์ประกอบหลายอย่าง
แล้วก็อาจจะมีในเรื่องของคนมีชื่อเสียงที่เข้ามาเกี่ยวข้องจริง
แต่เพียงแต่ว่าทนายรณรงค์เขาก็อยากให้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นเร็วกว่านี้
แต่ว่าก็ต้องไปดูว่ามันติดอะไรอะไรอย่างนี้
ทำไมคนในวงการบันเทิงมาเกี่ยวกับแชร์วงนี้เยอะจังเลยฮะ
จริงแล้วตอนเริ่มต้นนะคะไอว่ามีภาพไงคะ
มีภาพแล้วความน่าเชื่อถือมันหลุดออกไปจากภาพที่ว่าเขาได้มีการ
อาจจะมีทั้งจ้างดาราด้วยอันนั้นก็จะเป็นอีกเคสหนึ่งไม่เกี่ยวกันกับการลงทุน
แต่ก็จะมีเคสที่ไปร่วมทำงานร่วมกับเขาหรืออะไรอย่างนี้
แล้วก็ได้ตัวเลขกลับมาอันนั้นก็จะมีนั่นแหละเป็นจุดอีกจุดหนึ่ง
ที่เป็นข้อมูลในการตัดสินใจให้กับประชาชนเชื่อถือ
เพราะว่าทุกแชร์วงแชร์จะต้องมีความน่าจะถือจากตัวบุคคลก่อน
เพราะงั้นเขาก็นี่แหละเอากลุ่มของศิลปินดาราใช่จริงหลายท่าน

ต้องบอกว่าอภิรักษ์กฎที่คนเดียวเอาขึ้นมาชูไม่มีใครรู้จัก ใช่ใช่
แต่พอไปถ่ายกับคุณพิงกี้สาวิกาไปถ่ายกับดีเจแมนกับใบเตยหรือศิลปินคนดังๆอื่นๆ
แล้วเอาไปลงใน ไอ จี ใน เฟซบุ๊ก คนก็เชื่อถือคนก็กล้ายอมจ่ายเงิน โดยเฉพาะดาราศิลปินบางคนลงเงินไปด้วยแล้วประกาศว่าตัวเองก็ลงไปด้วย ครับ อืม
คนก็เลยอ้าวนี่ไงดารายังลงเลยฉันก็ลงตามมันก็เลยแห่กันตามตามตามมาจนกระทั่งมันได้หลายหมื่นล้านไงครับ วงเลยใหญ่มา
วงมันเลยใหญ่มากอย่าว่าแต่อย่างนั้นอย่างนี้เลยนักข่าวหลายช่องก็โดน ครับ ทนายอันนี้คือล็อตสามแล้วใช่ไหมกรณีล่าสุดที่สั่งฟ้องไปเมื่อวานเนี้ย อันนี้จริงๆมันคือล็อตแรกแต่เพียงแต่ว่าตอนที่เอาหลักฐานที่ ดี เอส ไอ สอบไปแล้วเนี่ยอัยการท่านเห็นว่าอ้าวสอบมาแบบนี้เนี่ยมันต้องฟ้องหมดสิทำไม ดี เอส ไอ ส่งมาแค่นั้น ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับและ
ที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ